คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวของการทำมาหากิน
ที่จังหวัดสตูนเนี่ยเขาปลูกมะพร้าวเยอะค่ะ

ตามไปเลยไปดูวิธีการเก็บมะพร้าว
แล้วเอามาเผาขายดีกว่านะคะ
ที่นี่คือตำบลอุดัยเจริญอำเภอตำบลอุดัยเจริญอำเภอกวนกาหลงจังหวัดสตูล
ใช่แล้วค่ะเขาปลูกมะพร้าวไว้อยู่เยอะเลย
มะพร้าวอ่อนมีมากมายค่ะปกติก็ขายได้ขายดีเป็นรายได้สู่ครอบครัวนะคะ
แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งค่ะก็คือช่วงนี้ฝนมันตกทุกวันเลย
ลูกค้าไม่เข้ามาซื้อค่ะมะพร้าวมันเริ่มแก่แล้วไง
แก่แล้วมันก็ร่วงหล่นพื้นทำไงมันก็ทานไม่อร่อยใช่ไหมล่ะ
คุณเดชดำรงชุมประเสริฐเจ้าของสวนก็เลยคิดไอเดียเอาไงดีแปรรูปซะสิ
เอามาเผาค่ะคุณเผาทั้งลูกอย่างนี้เลย
นะปรากฏว่าผลตอบรับดีค่ะขายได้ราคาพอสมควรนะคะก็ลูกละ สิบถึงสิบห้า บาทขายหน้าสวนนี่นะ นะ ถูกต้องเลยแล้วแต่ละรอบก็จะขายได้ ค่ะ จริง ก็ดีกว่า ปล่อยให้มันเสียนะ
ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ลูกก็ได้เงินไม่น้อยนะคะคุณ
วิธีการก็ไม่ยากด้วยเหมือนกันเริ่มจากนำมะพร้าวเนี่ยมาเผาในเตา
โดยการวางบนตระแกงทั้งลูกแบบนี้เลยเผานานสองชั่วโมงจนคิดว่ามันสุกทั่ว
พลิกไปพลิกมาให้มันทั่วกันจากนั้นก็เอามาเอามาปอกเปลือก
แล้วก็ขัดผิวจนเกลี้ยงจากนั้นก็ค่อยนำไปขายค่ะ
แต่ถ้าหากว่าใครชอบทานแบบเย็นแล้วก็อ่าแช่เย็นซะหน่อยสิ

ถูกต้องเลยแล้วเป็นปุ๋ยก็ได้แล้วแต่จะเอาไปทำประโยชน์อะไรก็แล้วแต่

ปล่อยให้มันร่วงหล่นพื้นแล้วแห้งตายแห้งเหี่ยวไปแบบนั้น

เออมะพร้าวสดหรือมะพร้าวเผาคุณชอบแบบไหน
อะไรรู้ไหมดิฉันเคยไปสัมภาษณ์คนที่เขาเผามะพร้าวเผา
เขาบอกว่าเผาแล้วมันหวานขึ้นแล้วมันหอม

แต่ว่าเขาบอกว่ารสชาติเวลาเผาแล้วมันจะหวานขึ้น
แต่การดื่มน้ำมะพร้าวสดมันก็ได้อีกหนึ่งฟิล
คนละแบบเอามันแล้วแต่ช่วงนั่นไง
แล้วเนื้อมะพร้าวสดกับเนื้อมะพร้าวเผาก็ไม่เหมือนกันอีก

ใดก็ตามถ้ามีโอกาสไปที่สตูนก็อุดหนุนมะพร้าวเผาได้เลยนะจ๊ะ

หิว